คุณผู้ชมฮะมาดูนี่กันหน่อยแม่แปลงกายแปลงร่าง
ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่นะที่แปลงกายได้แต่คราวนี้ให้คุณผู้ชมดูนะ
พระรูปหนึ่งนั่งรถแท็กซี่มาเข้าห้องน้ำปั๊มออกมาเป็นอีกคนแล้ว
นี่ตอนมานั่งรถแท็กซี่มาแล้วเดี๋ยวลงจากรถแท็กซี่นะ
แล้วก็จะลงแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำปั๊มรถแท็กซี่ก็รออยู่
เขาก็ขับเนี่ยจอดรออยู่นี่ครับเห็นตอนนี้ชัดเจนใส่อะไรฮะ
ใส่จีวอนสิคะ แน่นอนฮะสีส้มใส่จีวอนเดินเข้าไปในประตูห้องน้ำ
แป๊บหนึ่งแปลงร่างเสร็จแล้วเดี๋ยวดูนะตอนเดินออกมา
หรือห้องน้ำนั้นมีสองคนคุณห้องน้ำมีหลายคนหรือเปล่า
ใช่มันเป็นห้องเดียวมันเป็นห้องเดียวคุณ
เดี๋ยวพาไปดูว่าห้องน้ำเป็นกี่ห้องมันห้องเดียว
จากพระกลายเป็นคารวาสญาติโยมออกมาแบบนี้
หรือว่าข้างในเนี่ยมีใครศึกให้ อุ้ยเขาศึกกันในห้องน้ำเหรอ
หรือไปลาศิกขาในห้องน้ำไม่ใช่นะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ถนนรัฐนาธิเบสที่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คลิปนี้มาก็สงสัยตกลงยังไง

คือเอ๊ะหรือว่าแต่งคอสเพลย์พระแต่ก็ไม่น่าใช่ไหม
ไม่ใช่ดังนั้นเลยแม่บ้านของปั๊มนะฮะบอกแบบนี้ครับ
พาผู้สื่อข่าวของเราไปเลยไปดูในห้องน้ำเจออะไรคุณ
จีวอนที่ถูกถอดทิ้งไว้ในตระก้าภายในห้องน้ำ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมทิ้งไว้แบบนี้เลยใช่ไหม
มีจีวอนมีอังสะมีสบงมีประคดแม่บ้านต้องเก็บออกมานะฮะ

ไม่ใช่ตะก้าส่งซักผ้านะคะ ไม่ใช่ฮะแล้ววงจรปิดที่จับภาพได้เนี่ยเกิดขึ้นนะ
ตอนห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองเมื่อวาน นี้เองนะครับ เออ
ส่วนรถแท็กซี่ก็ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
เพราะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ไม่เห็นนะครับ
แท็กซี่มาจอดรอหน้าห้องน้ำประมาณสักสามนาที
และอย่างที่เห็นแปลงร่างแปลงกายกันภายในสามนาที

เพจข่าวนนทบุรีถึงชาวนนทบุรีนะครับ
แล้วก็ฝากชาวนนท์ช่วยกันตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
แล้วก็ทีนี้เราก็คุยกับพนักงานปั๊มนะฮะคนหนึ่ง
คือมีพนักงานปั๊มอยู่กันไม่กี่คนหรอก

ตอนนี้กลับบ้านไปแล้วตอนที่ทีมข่าวของเราไปถาม

เล่าแบบนี้ครับบอกว่าตอนนั้นแม่บ้านบอกว่าเห็นตะก้า
มีจีวรพระกองอยู่ตอนไปทำความสะอาด
พอเปิดกล้องดูอ้าวเห็นเป็นไปตามคลิปเลย

ก็เอาผ้าจีวอนเอากองตะก้าเอาไปวางไว้ตรงกองขยะแล้วนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้เจอเป็นครั้งแรก
ฟังเสียงพนักงานปั๊มหน่อยฮะ ป้าแค่บอกว่ามีมีพระแบบเขามาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำแกก็พูดแค่นี้หนูก็ไม่รู้ไงก็ แล้วเวลา
หนูมองไปหนูก็เห็นอยู่ป้าแก ใช่ค่ะ ก็เห็นแต่ผ้าจีวรเฉยมันก็ตกใจอยู่ แปลกๆอยู่ค่ะ หนูว่าน่าจะเป็นพระปลอมหรือมั้ง นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรา
เดินทางลงไปตรวจสอบที่วัดบัวขวัญนะคุณนะ
เพราะว่าวัดบัวขวัญอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันตรงนี้

ก็เลยอยากจะรู้เอ๊ะเป็นพระลูกวัดของวัดบัวขวัญหรือเปล่านะครับ
ทีนี้สอบถามพระลูกวัดแล้วก็นำคลิปให้พระลูกวัดดูหน่อย
ว่าพระที่มาถอดจีวรใช่พระของวัดบัวขวัญไหม
พระลูกวัดบอกว่าไม่น่าจะใช่พระที่วัดบัวขวัญแห่งนี้นะ
โดยมีพระบวชใหม่อยู่สี่รูปแล้วก็ยืนยันว่าไม่น่าใช่แล้ว
เห็นพฤติกรรมแบบนี้เอ๊ะท่าทางก็ไม่น่าใช่พระบวชใหม่ด้วยนะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อว่าตกลงแล้วนี่คุณ
เขามาแปลงกายแปลงร่างแล้วยังไงต่อ
เออเนอะอันนี้แปลกนะ ยังเป็นคำถามอยู่นะฮะ ใช่
เดี๋ยวเราตามสืบเรื่องนี้ให้ต่อนะครับ